ครูใหญ่คะวันนี้ทางรายการเราไม่ได้ทางฝั่งผู้ชุมนุมมาเลยค่ะ
ดิฉันเข้าใจเอาเองว่าเข้าใจเอาเองว่าคือตอนนี้ก็ไม่มีใครแน่ใจว่า
ตลอดวันนี้คืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ตอนบ่าย
จะมีแกนนำคนไหนโดนจับบ้างเรียนเข้าใจถูกป่ะคะเนี่ย
ถูกต้องครับทุกคนพยายามที่จะป้องกันตัวเอง
ไว้เพื่อให้ถึงวันพรุ่งนี้เพราะตอนนี้คุณโตโต้ปิยรัฐก็
ถูกจับกลุ่มแล้วหนึ่งคนนะครับกำลังเดินทางไปที่
สพเมืองอุบลรัชธานีครับผม
ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ทางทางแก่นำผู้ชุมนุมประเมินไว้อยู่แล้วไหมคะ
ว่าก่อนถึงวันที่ยี่สิบห้าแกนนำที่มีหมายติดตัวเนี่ย
น่าจะค่อยโดนพาไปทีละคนนะคะ
ครับเราประเมินไว้อยู่แล้วครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจคงพยายามใช้วิธีการ
รวบแกนนำทีละคนทีละคนถ้าใครมีหมายติดตัวแล้วส่วนตัวผมเอง
ไม่ได้เคลียร์หมายทุกหมายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่งั้นก็คือจะไม่ได้คุยกับรายการเราใช่ไหมคะ ครับผมครับ
ครับครับแล้วก็ต้องฝากบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้เลยครับว่า
ต่อให้ต่อให้จับคนที่ท่านคิดว่าน่าจะเป็นแกนนำทุกคนก็ไม่จบครับ
เพราะถ้าท่านจะจับแล้วให้จบคือท่านต้องไปจับเป็ดเหลืองนะครับ
เพราะเป็ดเหลืองเป็นแก่นำ คุยเอาเอาเข้าใจ
เข้าใจได้ค่ะครูใหญ่ถามแบบนี้นะคะคือถ้าตลอดทั้งคืนนี้
จนถึงพรุ่งนี้เช้าแล้วกว่าจะไปถึงบ่ายตามตามที่มีประกาศออกมาว่าจะรวมตัวกันเนี่ย
แกนนำที่คุ้นหน้าในสื่อถูกรวบตัวไปหมดตามหมายที่ติดตัวเนี่ยนะคะ
คำถามคือพรุ่งนี้การการเคลื่อนขบวนหรือว่าการการชุมนุมจะทำได้เหรอคะ
ที่ผ่านมาก็ทำได้ไหมล่ะครับ
แต่พรุ่งนี้มันมีประเด็นมันมีความแหลมคมในประเด็นการเคลื่อนตัวนะ
ก็ตอนนี้มันมันคือคือถ้าพี่จอมขวัญใช้คำว่าแกนนำเนี่ยก็ก็ผิดแล้วครับ

คนที่ยังอยู่ที่เห็นว่าที่ที่สื่อที่รัฐบาลเรียกว่าเป็นแกนนำ
ถ้ามัสคอตโดนจับพรุ่งนี้ก่อนถึงเวลานัดรวมตัวจะไปกันต่อเหรอคะ

แล้วแผ่วไหมล่ะฮะที่ผ่านมาเคยแผ่วไหมล่ะฮะ
พรุ่งนี้เนี่ยนะคะคือประเด็นการเคลื่อนเคลื่อนไหวพรุ่งนี้เนี่ย
แหลมคมกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาทั้งหมดเลย
คำถามคือมีการประเมินไว้ไหมคะว่าแค่ไหนคือจบแล้วโอเค
แยกย้ายกลับบ้านหรือว่าจะไปต่อถ้าเกิดอะไรขึ้น
คือมันมีการประเมินไว้ในแต่ละเงื่อนไขไหมคะ
ก็เราประเมินไว้ในทุกเงื่อนไขแต่เราก็จะพยายามใช้สันติวิธีให้มากที่สุด
ให้มีความปลอดภัยต่อพี่น้องมวลชนมากที่สุด
แม้ว่าทางฝั่งทางภาครัฐหรือทางผู้ชุมนุมอีกฝั่งพี่น้องอีกฝั่ง
จะพยายามทำให้เกิดความรุนแรงเราก็จะพยายามที่จะยุติความรุนแรงเหล่านั้น
สกัดกั้นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดความรุนแรง
ดังนั้นก็ ต้องบอกล่วงหน้าไว้เลยว่าความรุนแรงใดที่จะเกิดขึ้น
เป็นฝีมือของฝ่ายรัฐแต่เพียงเท่านั้น

ครูใหญ่อย่างนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ในในรายการคือโฆษกประจำสำนักนายก
นั่งอยู่ในรายการกับเราด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราเราคุยค้างคาในรายการเอาไว้
คือทางโฆษกเนี่ยท่านบอกว่าจริงแล้วมันก็มีมันก็ยังมีกลไกอื่นอื่นนะคะ
ที่รัฐบาลคาดหวังว่าจะสามารถพูดคุยกันได้ก็คือหนึ่งเรื่องของกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ฝั่งผู้ชุมนุมเนี่ยเข้าไปสองคนจากยี่สิบเอ็ดคนนะคะเข้าไปสองคน

คือเรายังมองว่านี่เป็นกลไกหนึ่งที่จะเจรจากับรัฐหรือ หรือหาทางลงด้วยกันได้ไหมคะ
ข้อเงื่อนเงื่อนไขก่อนที่จะเกิดการเจรจาใดนะฮะหรือจะมีทางลงเลย
ก็ต้องข้อหนึ่งให้ได้ก่อนท่านขอขอให้ท่านปฏิบัติตามข้อหนึ่งให้ได้ก่อน
นั่นคือให้ผลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออกจากอำนาจ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์โอชาคือต้นต่อของปัญหาดังนั้นการเจรจาที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คือการเจรจาอยู่ภายใต้ปัญหาไม่ใช่การเจรจาเพื่อหาทางออกให้กับปัญหา
แต่ทีนี้เราคงได้คำตอบจากรัฐบาลแล้วล่ะนะคะโดยเฉพาะในข้อเรียกร้องแรกเรื่องตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ยค่ะ
เพราะฉะนั้นคือเรียนถามไปข้ออื่นเลยคือ ถ้าถ้าเคลื่อนไหววันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าตีความจากคนนอก
ก็คือว่าพรุ่งนี้จะเคลื่อนไหวโดยใช้ข้อเรียกร้องที่สามเป็นตัวนำดิฉันเข้าใจถูกไหมคะ
มันไม่มีข้อเรียกร้องตัวไหนเป็นตัวนำหรอกครับแต่ต้องบอกว่าในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
เป็นวาระที่รัฐบาลเป็นยุคที่รัฐบาลได้มีการขยายงบประมาณทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
รวมถึงการโอนถ่ายทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ให้ในทางปฏิบัติกลายเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์
ซึ่งในทางที่เป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ประชาชนและพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของร่วมกัน
ดังนั้นการที่รัฐบาลประยุทธ์ยินยอมหรือดำเนินการที่จะให้ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กลายเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ในทางปฏิบัติเนี่ย
เกิดขึ้นก็เท่ากับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้นำสถาบันพระมหากษัตริย์ออกห่างจากระบอบประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นคือก็เลยก็เลยเป็นที่มาว่ายังไงก็ ก็มีทั้งสามข้อไปด้วยกันคือความหมายคือแบบนี้ใช่ไหมคะ

ครูใหญ่พรุ่งนี้มีการประเมินไว้ไหมคะคือถ้าถ้าฟังจากการการประกาศเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยที่ว่าจะมีการชุมนุมกันวันที่ยี่สิบห้า
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตลอดเจ็ดวันถัดถัดไปก็จะมีการชุมนุมกันยังเป็นแผนนี้อยู่ไหมคะ
ยังเป็นแผนนี้ครับก็บอกภาครัฐว่าไม่ต้องตระหนกใดๆพวกเรามาด้วยสันติวิธี นะครับไม่ใช้ความรุนแรงถ้าความรุนแรงจะเกิดขึ้นก็มีจากภาครัฐ ภาครัฐมาก่อนนะครับดังนั้นก็ภาครัฐไม่ต้องตระหนกครับไม่ต้องตระหนกในความรุนแรงใดๆหรือหรือจะเกิดการจราจรใดขึ้นจากพวกเรายกเว้นแต่ว่าจะมีกองกำลังจัดตั้งในมวลชนเสื้อสีสวยนะครับหรือ รัฐบาลเองหรือเจ้าหน้าที่เองพยายาม
ให้เกิดความรุนแรงเพื่อให้เกิดเงื่อนไขในการกระชับอำนาจหรือรัฐประหาร ครูใหญ่คิดว่าจะมีรัฐประหารเหรอคะว่าเห็นเห็นเห็นมันมีกระแสปั่นกันมาตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วอ่า คือ ผมก็ไม่อยากจะคิดว่ามันจะต้องมีรัฐประหารนะครับคือพศนี้แล้วศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแล้วเกินกึ่งพุทธกาลแล้วนะครับในยุคที่โลกมันศิวิไลขนาดนี้
แล้วผมก็ยังแปลกใจกันอยู่ว่า เรายังจะต้องมาพูดถึงกลิ่นรัฐประหารกันอยู่อีกเหรอ นะครับผมคิดว่ารัฐประหารครั้งสุดท้ายในชีวิตผมที่ผมจะเจอมันคือปีสี่เก้าและอายุของผมขนาดนี้ยังต้องมาเจอรัฐประหารปีห้าเจ็ดอีกแล้วผมต้องมาเจอรัฐประหารปีห้าปีหกสามหรือปีหกสี่อีกเหรอ
นี่รัฐบาลจะใช้วิธีการอย่างนี้อีกหรือผู้มีอำนาจในรัฐไม่ว่าจะเป็นกองทัพหรือเป็นรัฐบาลยังจะใช้วิธีที่โบราณอยู่ขนาดนี้ได้เลยเหรอ
ผมหวังนะแต่ผมไม่คาดนะครับผมแยกคำว่าคาดและหวังออกจากกันผมหวังว่าจะมีรัฐประหารแต่ผมไม่คาดว่าจะไม่มีไม่ผมหวังว่าจะไม่มีรัฐประหารแต่
คาดว่าจะไม่มีรัฐประหาร อ่าครูครูใหญ่เอางี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอรายการพักสักครู่ครูใหญ่ถือสายเล็กน้อยหรือว่าอาจจะวางก่อนเดี๋ยวเราติดต่อกลับไปใหม่อีกช่วงท้ายรายการได้ไหมคะ
เพราะว่าน่าจะมีประเด็นที่อาจจะได้คุยแลกเปลี่ยนอย่างน้อยผ่านผ่านจอมขวัญก็ได้นะคะผ่านรายการนี้สำหรับเหตุการณ์วันพรุ่งนี้กับท่านโฆษก
ค่ะ อ่าอ่าอ่าอ่าโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่าขับรถอยู่หรือเปล่านะฮะ อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเราลองติดต่อกลับไปขอบคุณครูใหญ่ตอนนี้ก่อนนะคะ